ที่เชียงใหม่มีการแชร์คลิปกันออกมา
มีคนขับรถเก๋งชนคนข้ามถนนเสียชีวิต

แต่ท้ายที่สุดคนขับรถเก่งนี้มอบตัวแล้วนะครับ

จังหวะนี้เป็นภาพที่ถูกโพสต์ผ่านเฟซบุ๊คขณะที่รถเก๋งสีดำคันนี้
มาด้วยความเร็วตามถนนเชียงใหม่ฮอด
ตำบลหานแก้วอำเภอหางดงจังหวัดเชียงใหม่นะครับ
ช่วงเช้ามืดของวันอาทิตย์ที่ผ่านมา
ขณะที่ขับผ่านตลาดสดหานแก้ว

ที่กำลังจะเดินข้ามถนนไปจ่ายตลาด

ก่อนที่คนขับรถเก๋งสีดำขับรถหลบหนีไปนะครับ
โดยเพราะว่ากระจกมองข้างของรถเก๋งสีดำ

ได้สอบถามไปยังพนักงานสอบสวนสพหนองตอง

สำนึกผิดและเข้ามอบตัวกับตำรวจแล้ว
สารภาพว่าหลังจากที่ชนคนข้ามถนนแล้วก็เกิดตกใจ

ขับรถมามอบตัวกับเจ้าหน้าที่ตำรวจนะครับ
เจ้าหน้าที่ก็ตั้งข้อหาขับรถโดยประมาท
เฉียวชนผู้อื่นถึงแก่ความตาย
ส่งดำเนินคดีต่อไปนะครับ
ส่วนที่หนองคายนะคะเกิดอุบัติเหตุรถยนต์ไม่ทราบชนิด
ชนท้ายรถจักรยานยนต์ก่อนที่จะหลบหนีไปค่ะ
อุบัติเหตุนี้เกิดขึ้นถนนมิตรภาพหนองคายอุดรขาออกนะคะ
มีผู้บาดเจ็บคือนางรุนภาราอายุห้าสิบสองปี
หลังจากเกิดอุบัติเหตุก็นอนอยู่กลางถนนนี่แหละค่ะ

ว่ารถจักรยานยนต์กำลังจะเข้าจุดกลับรถ

จุดกลับรถนะคะเรานำเสนออยู่เป็นประจำนะคะ
ทีนี้มีรถยนต์ขับมาจากด้านหลัง
แล้วก็มาพุ่งชนด้านขวาของรถจักรยานยนต์
ตำรวจบอกว่าจะต้องตรวจสอบกล้องวงจรปิดในระแวกใกล้เคียงก่อน
เพื่อติดตามตัวผู้กระทำผิดมาดำเนินคดี
เพราะเขาชนแล้วหนีไปแล้วเป็นช่วงกลางคืนด้วย

ส่วนที่กาฬสินนะครับเจ้าหน้าที่เร่งปฐมพยาบาลผู้บาดเจ็บสามคน

จากเหตุรถจักรยานยนต์ชนกับรถเก๋ง
บริเวณแยกบ้านพักคลังจังหวัดกาลสิน
สอบสวนคนขับรถเก่งนะครับก็บอกว่าระหว่างที่ตนเองขับรถเก๋งข้ามแยกมา
ปรากฏว่ามีรถจักรยานยนต์ซ้อนสามมาจากทางวงเวียนโปรงลาง
พุ่งมาอย่างรวดเร็วแล้วก็เสียหลักถลาย
แล้วก็มาชนกับรถเก๋งเองจนมีผู้ได้รับบาดเจ็บสามคนดังกล่าวนี่แหละครับ
ส่วนที่นครศรีธรรมราชนะครับนายสุอีบมิตรแสล
ขับรถกระบะไปตามถนนสายสาลาบางปูแยกเบนจมะ
ก่อนจะเสียหลักข้ามเกาะกลางถนน
ท้องที่บ้านน้ำแคบตำบลอินคีรีอำเภอพรมคีรี
แล้วก็ไปชนประสานงานกับรถเก๋งอย่างจัง
ทำให้นางสาวปาริชัดเมืองแก้วอายุ สามสิบ ปีที่นั่งมากับรถเก๋ง

โดยมีผู้ได้รับบาดเจ็บจากรถทั้งสองคันอีกสองราย
ก็ถูกนำตัวส่งโรงพยาบาลมหาราชนครศรีธรรมราชโดยเร่งด่วนนะครับ